คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เดินทางมาถึงช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันแล้วนะคะ
หลังตลอดปีที่ผ่านมานะคะเราต้องเผชิญกับมรสุมอันหนักหน่วงแทบจะทุกเดือนกันเลยทีเดียว
โดยมีเจ้าไวรัสร้ายค่ะโควิด สิบเก้า เป็นตัวการใหญ่
แต่แทนที่เรานะคะจะได้เฉลิมฉลองอย่างที่ตั้งใจไว้ในตอนแรกนะคะ
เพราะคิดว่ายังไงปลายปีนี้ก็ต้องดีขึ้นแน่นอน
สุดท้ายค่ะกลับพลิกกลับหัวหกเขมรตีลังกากันเลยทีเดียว
หลังวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคม
ไทยนะคะพบคลัสเตอร์ใหม่ที่ใหญ่กว่าครั้งสนามมวยเมื่อเดือนมีนาคมซะอีกค่ะ
เพียงวันเดียวนะคะมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ที่ทั้งหมดนั้นนะคะมีความเชื่อมโยงกับตลาดอาหารทะเลในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
และจนถึงตอนนี้นะคะ มีการรายงานผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมแล้วกว่า ห้าพันเก้าร้อยสิบ ราย
ล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ แปดสิบเอ็ด ราย
โดยแบ่งเป็นติดเชื้อภายในประเทศ สามสิบเจ็ด ราย
แรงงานต่างด้าวที่มีการคัดกรองเชิงรุก สามสิบห้า ราย
แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศ เก้า รายค่ะ
เมื่อเทียบอัตราการติดเชื้อต่อล้านคนนะคะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสามศูนย์ ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่
ล้วนมีความเชื่อมโยงกับตลาดอาหารทะเลในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ซึ่งรวมกันแล้วนะคะมีกว่า หนึ่งพัน รายทีเดียว
แล้วก็กระจายไปจังหวัดรอบๆนะคะทั้งกรุงเทพนครปฐมและก็สมุทรปราการค่ะ
บางรายข้ามไปไกลถึงภาคใต้แล้วก็อีสานนะคะ
เอาละค่ะเมื่อแพลนปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ แบบจัดใหญ่จัดเต็มอาจต้องล้มไปนะคะ

ขอแค่ระมัดระวังตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ
แต่สำหรับชาวสมุทรสาครนะคะคงต้องเบรกไว้ก่อนค่ะ
งดออกเดินทางออกนอกพื้นที่ชั่วคราว

ตอนนี้ยังไม่มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศแต่อย่างใดค่ะ
และในส่วนจังหวัดสมุทรสาครนั้นนะคะ

เพราะคลัสเตอร์ครั้งนี้ทำให้เสียรายได้ไปไม่น้อยทีเดียวค่ะ

จังหวัดสมุทรสาครเจ็บแค่ไหน
สมุทรสาครนะคะเป็นจังหวัดเล็กที่เศรษฐกิจใหญ่อันดับหกของประเทศค่ะ
คิดดูนะคะว่าเพียงแค่การประกาศพบคลัสเตอร์สมุทรสาครในวันอาทิตย์
ก็ทำให้ เซ็ต Index ลดลงถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปิดตลาดวันจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม

ซึ่งเป็นการลดลงที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้ค้าทูน่ารายใหญ่ที่สุดของโลก
แล้วก็บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะคะ
ที่ปิดลดลง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
ก่อนจะดีดกลับมาบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตามลำดับในวันต่อมาค่ะ
ซึ่งหากมีการล็อกดาวน์ขึ้นมาจริงๆนะคะ
ก็มีการประเมินมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจไว้ด้วยนะคะว่า
อาจสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทต่อวันทีเดียว
แถมยังทำให้ราคาอาหารทะเลดีดเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
เพราะเท่าที่สอบถามบรรดาร้านค้าต่างนะคะ
ก็ได้ยินเสียงบ่นกันพอสมควรแล้วว่า
ปลาหมึกกุ้งอาหารทะเลทั้งหลายนะคะล้วนหายากค่ะ
แถมที่หาได้นะคะก็แอบราคาขึ้นนิดด้วย
ในส่วนคนที่ไม่กล้ากินนะคะก็ขอให้เบาใจค่ะ
เพราะว่าคุณหมอออกมายืนยันแล้วว่ากินได้เหมือนเดิมค่ะ
แต่ต้องปรุงสุกเมนูสดนะคะเลี่ยงได้ควรเลี่ยงค่ะ
สำหรับจังหวัดสมุทรสาครนะคะรู้กันไหมคะว่า
จังหวัดเล็กๆที่มีขนาดพื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสาม ตารางกิโลเมตรนี้
และก็มีประชากรเพียง ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสาม คน
แต่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ
โดยสมุทรสาครนะคะเป็นจังหวัดที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหกของประเทศ
มีขนาดกว่า สี่แสนล้านบาทค่ะ
มีรายได้ส่วนใหญ่นะคะมาจากอุตสาหกรรมการผลิต
มูลค่ากว่า สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท
อีกทั้งนะคะยังเป็นที่ตั้งโรงงานมากกว่า หกพัน แห่ง
ซึ่งมีเป้าหมายการพัฒนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่า
จะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเกษตรและอาหารปลอดภัย
แล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอนาคตด้วยค่ะ
ในส่วนประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
ภาคอุตสาหกรรมขยายตัว สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการลงทุนภาคเอกชนก็ขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะพอเกิดโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้า
จังหวัดสมุทรสาครค่ะก็เผชิญกับภาวะการหดตัวทางเศรษฐกิจเช่นกัน
โดยคาดว่านะคะจะหดตัวถึงลบ สี่จุดแปด
สำหรับภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนภาคเอกชนนะคะแม้ไม่หดตัวค่ะ
แต่การขยายตัวก็ลดลงอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ
ซึ่งจากคลัสเตอร์สมุทรสาครในครั้งนี้นะคะ
พบว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตรวจหาเชื้อค่ะเป็นแรงงานข้ามชาติ
ซึ่งเดินทางมาจากเมียนมานั่นเองค่ะ
เพราะเป็นกลุ่มที่มีการจ้างงานมากที่สุด
แต่การค้นพบคลัสเตอร์นี้นะคะกลับไม่ได้มาจากกลุ่มแรงงานข้ามชาติค่ะ
กลับเป็นแม่ค้าปลาอายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะที่เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาล
และล่าสุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้ออกมายืนยันด้วยว่า
เป็นสายพันธุ์เดียวกับฝั่งทางเมียนมาที่มีต้นตอมาจากอินเดียค่ะ
หากย้อนกลับไปช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่เกาหลีใต้นะคะก็เคยมีการถกกันในประเด็นนี้
ว่ากันว่านะคะแพร่เชื้อได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆถึงหกเท่า
นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม
ที่มีการปรากฏการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครั้งแรกหลายพื้นที่ในเอเชีย

แต่พอมาถึงเดือนเมษายนเป็นต้นมานะคะ
กลับพบว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรป
จากข้อมูลการศึกษาใหม่นะคะของนักวิทยาศาสตร์
แล้วก็นักวิจัยประจำห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอสอาลาโมส
แต่เสี่ยงที่จะทำให้คนกลับมาติดเชื้อซ้ำอีกครั้งได้ด้วยค่ะ
ซึ่งหมายความว่าการติดเชื้อเนี่ยนะคะจะไม่มีการเฉพาะเจาะจงเป็นที่คนใดคนนึงค่ะ
แต่จะมาในรูปแบบคลัสเตอร์
เหมือนอย่างที่เราเห็นในจังหวัดสมุทรสาครนี้นั่นเองค่ะ
จากฐานข้อมูลการวิเคราะห์ตัวอย่างพันธุกรรมมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ชนิดค่ะ
เห็นได้นะคะว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อสะสมของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ขณะที่อินเดียเองค่ะก็มีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันนะคะ
ด้วยการตรวจตัวอย่างการติดเชื้อนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน
ที่กำลังแพร่ในจังหวัดสมุทรสาครมาจากอินเดียค่ะ
ทำไมการกลายพันธุ์ถึงสำคัญนะคะ
ว่ากันตามจริงแล้วค่ะเราเองก็ไม่ควรกังวลกับเรื่องของสายพันธุ์ไวรัสมากนักนะคะ
เพราะจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการยืนยันความอันตรายว่ารุนแรงกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้าหรือไม่อย่างไรนะคะ
แต่ที่นักวิทยาศาสตร์กังวลค่ะก็คือ
การกลายพันธุ์ของไวรัสโคโรนานี้นะคะอาจมีผลต่อการแพร่เชื้อค่ะ
รวมถึงการพัฒนาวัคซีนที่อาจมีผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ
โดยทั่วโลกตอนนี้นะคะมีคนเข้าสู่ขั้นตอนการฉีดวัคซีนแล้วมากกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านคนค่ะ
โดยแบ่งเป็นจีน หกแสนห้าหมื่น คน
สหรัฐอเมริกาค่ะ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน
สหราชอาณาจักรค่ะ ห้าแสน คน
รัสเซีย สามแสนสองหมื่น คน
แคนาดา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน
แล้วก็อิสราเอลอีก หนึ่งหมื่น คนค่ะ
ประเทศต่างๆค่ะยังทุ่มงบในการพัฒนาวัคซีนรูปแบบใหม่ๆกว่า สามหมื่น ล้านบาท
รวมแล้วนะคะในเวลานี้เนี่ยมีวัคซีนที่เพียงพอต่อประชากร เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคนทั่วโลกค่ะ
หรือคิดคร่าวๆนะคะก็ประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านโดสค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะว่าวัคซีนส่วนใหญ่นั้นค่ะต้องฉีดสองโดส
ซึ่งมันจะเพียงพอต่อประชากรทั้งโลกได้นะคะก็ต่อเมื่อมีการแจกจ่ายอย่างเท่าเทียมค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็มีการออกมาเตือนอยู่เสมอว่าการแจกจ่ายวัคซีนอย่างเท่าเทียมนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ
นั่นก็เพราะประเทศร่ำรวยค่ะย่อมมีโอกาสทำสัญญาซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ถ้วนทั่วกว่าค่ะ
อีกทั้งการสั่งซื้อวัคซีนนะคะยังต้องจัดหาที่เก็บรักษาความเย็นแบบพิเศษให้ตรงกับชนิดของวัคซีนอีกด้วย
ดีไม่ดีนะคะบางประเทศอาจต้องรอไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ได้ค่ะ
หากถามว่าประเทศไหนกันที่ได้วัคซีนโควิด สิบเก้า ไปฉีดให้กับประชากรตัวเองได้ครอบคลุมที่สุด
คำตอบก็คือแคนาดาค่ะ ประเทศที่มีประชากรกว่า สามสิบแปด ล้านคน แต่มีการทำสัญญาสั่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปอย่างน้อย เจ็ด บริษัทค่ะ
รวมแล้วนะคะหากได้ครบตามจำนวนจะครอบคลุมประชากรกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านคนหรือคิดเป็นมากกว่าสี่เท่าค่ะ
ในส่วนของรัสเซียกับจีนค่ะมีความเชื่อมั่นในการผลิตของตัวเองสูงมาก
ยักษ์ใหญ่เพศรัชกรรมที่มีภาครัฐของจีนเป็นเจ้าของนะคะ
ขณะที่จีนเองค่ะไม่ได้มีการเปิดเผยปริมาณโดสที่รัฐบาลมีการทำสัญญาสั่งซื้อที่แน่ชัดค่ะ
เมื่อเทียบความครอบคลุมเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแน่นอนว่ามากที่สุดก็คือแคนาดาอย่างที่บอกไป
คือ ห้าร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านคนค่ะ
รองลงมาก็คือสหราชอาณาจักรนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมประชากรกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านคน
และอันดับสามก็คือออสเตรเลียค่ะ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุม ห้าสิบเก้า ล้านคนค่ะ
มาดูในภูมิภาคอาเซียนนะคะการทำสัญญาสั่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ครอบคลุมประชากรมากที่สุดเนี่ย
ก็คืออินโดนีเซียค่ะคิดเป็นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครอบคลุม หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านคน รองลงมาค่ะ
คือมาเลเซียค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุม แปด ล้านคน
และก็ไทยค่ะอันดับสามครอบคลุมทั้งหมด
สิบสาม ล้านคนหรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ
หรืออย่างน้อยนะคะก็บรรเทาให้หลายๆประเทศได้กลับมาฟื้นเศรษฐกิจ
แล้วก็ประชากรทั่วโลกเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้
ไม่ต้องคอยหวาดระแวงอีกต่อไปค่ะ
ก่อนปิดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ

มีความสุขไร้โรคภัยตามมาค่ะ
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ